มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนบ่ายค่ะ

แล้วก็มาติดกับโป๊ะท่าเทียบเรือเป็นชายสูงอายุ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าต้องไปตรวจสอบนะ
ว่านี่คือการฆ่าตัวตายหรือถูกฆาตกรรม

มันมีเชือกมัดอยู่ที่คอ

ใช่เป็นปมมาถึงตรงเอวเท่านั้นไม่พอคุณผู้ชม

แต่เรื่องนี้นะตอนกู้ภัยไปกู้ร่างขึ้นมานะคุณ

และน้ำมันซัดซัดศพเข้าใต้โป๊ะตลอด
กู้ภัยเอาเรือเข้าไปเข้าไม่ได้
เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะซัดเรือแล้วก็ซัดเจ็ดสกีของกู้ภัย
ล่มและกู้ภัยอาจจะอันตราย

ต้องไปจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้เอาศพขึ้นมาให้ได้นะฮะ
ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าผู้ตายเนี่ยคือเป็นใคร
ชื่อนามสกุลอะไรยังไงตอนนี้กำลังพยายามตรวจสอบอยู่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ว่ามีศพลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพญาตรงประตูระบายน้ำคลองลัดหลวง

ตรงนั้นเนี่ยมันคือท่าเทียบเรือท้ายซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบสามค่ะคุณผู้ชม
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็มีการประสานกับทางป่อเต็กตึง
จุดตรงนี้เนี่ยนะคะ พอไปเจอเนี่ยเป็นศพลอยน้ำอยู่ข้าง
โป๊ะเรือบรรทุกสินค้าลักษณะเนี่ยแบบหงายหน้าอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
แล้วเจสสกีที่เอาไปช่วยลากศพเนี่ยโอ้โหเป็นไปด้วยความยากลำบาก

ผมเล่าให้ฟังแบบนี้การทำงานของกู้ภัยนะคุณนะ
คือตอนแรกกู้ภัยสองคนเอาเรือเล็กเข้าไปก่อน
ใกล้ศพให้ได้มากที่สุดแต่เอาเชือกมัดนะฮะเพื่อจะลากศพออกมา
ปรากฏว่าพอเข้าใกล้ศพศพนะคลื่นมันซัดคุณ น้ำกระ
น้ำกระแทกเรือเรือล่มเลยคุณ
กู้ภัยตกน้ำตกท่าแต่ทีนี้กู้ภัยยังโชคดีที่ไม่รับอันตราย
งั้นนะน้ำมันดูดเข้าไปใต้โป๊ะ
ลักษณะเหมือนศพที่มันโดนดูดเข้าไปใต้โป๊ะนั่นแหละนะครับ
กู้ภัยก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเอาเจ็ดสกีมากะว่าเครื่องแรงหน่อยนะครับ
แต่ปรากฏว่าตอนแรกเจ็ดสกีก็เข้าเกือบไม่ได้นะคุณ
ทีนี้เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะขอภาพที่ทางกู้ภัยผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย
ไปจุดทูบบอกกล่าวตรงสารพระพิคเนธ
เมื่อกี้มีภาพจุดทูปใช่ไหมขอดูหน่อยนะครับ
คือกู้ภัยผู้หญิงนะฮะก็ไปจุดทูบตรงศาลพระพิคเนธ
บอกขอขอให้สามารถกู้ศพมาได้
เพราะนี่ผ่านมา สามสี่ ชั่วโมงแล้วยังกู้ศพไม่ขึ้นเลย
ก็จุดทูบเก้าดอกจุดเก้าดอกไหว้อธิษฐาน
ขอพระพิคเนธท่านแล้วแล้วเอาทูบไปปักทั้งเก้าดอก
สักพักหนึ่งปรากฏเอ้าดูอีกที ทูบมันดับไปหนึ่งดอก
เหลือแปดดอกเท่านั้นเองที่จุดไฟติด
ถามพี่กู้ภัยไอ้แบบนี้มันเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นความ เชื่อเนี่ย หมายความว่าไง

แต่คงเป็นลางที่เขาอาจจะไม่ให้กู้ศพขึ้นมาตรงนี้
กู้ภัยที่เอาเจ็ดสกีกับเรือเล็กเข้าไปจะลากศพให้ได้นะคุณนะ
ทำทุกวิถีทางทำยังไงก็ลากศพออกมาไม่ได้
หรือจะหย่อนเชือกลงไปจากด้านบนตรงขอบโป๊ะแล้วก็คล้องศพ
คล้องยังไงก็ดึงขึ้นมาไม่ได้ นะครับอืม
เขาบอกว่าก็ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางอีก
ไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าทางอาจจะไม่อนุญาตให้เอาคนนี้ขึ้นมา
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องขอบอกว่าขอเถอะอยากเอาเขาขึ้นมา
เขาจะได้ถูกเอาไปทำพิธีวิญญาณเขาจะได้สงบ ค่ะ
ใช่คือจะบอกว่าใช้เวลาห้าชั่วโมงแล้วก็ไม่ใช่ง่ายนะคะ
ชั่วโมงถึงจะเอาศพออกมาได้เนี่ยนะคะ
ทีนี้พอเอาศพออกมาแล้วตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณไม่เกินหกสิบปีค่ะ
ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำ
นุ่งกางเกงวอร์มขายาวสีน้ำเงินท้วมหน่อย
สูงสักประมาณ๑หกสิบเซนติเมตรผิวออกดำแดง
ผมก็เป็นลักษณะรองทรงนะคะ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วัน
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากสภาพศพที่เราบอกแล้วเนี่ย
ปมที่ตำรวจต้องไปไขต่อหลังจากนี้คือตอนที่เอาศพมาเนี่ยนะ
เห็นเป็นเชือกเชือกสีเทาเนี่ย
มันพันรอบแบบลำตัวไปถึงคอศพ
แล้วปมเชือกอยู่ตรงที่หน้าท้องค่ะ
มีร่องรอยที่เชือกขาดไปด้วย

ตอนที่ดึงเชือกที่พันรอบศพขึ้นมาเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามันมีเป็นเหมือนว่าปูนอะ
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามที่เป็นลักษณะเหมือนปูน

แล้วมันเป็นกระถางต้นไม้ที่หล่อด้วยปูนมีรูตรงกลาง
ไอ้ตรงนั้นมัดติดอยู่กับศพด้วย
ตอนดึงมาด้วยความที่น้ำหนักมันมากไงคะ

หรือมันเป็นลักษณะของไอ้ปูนที่เอาไว้ปักร่ม

เหมือนเขามัดไว้เพื่อถ่วงน้ำหรือเปล่า
กู้ภัยบอกแบบนี้ตอนนั้นดึงเชือกขึ้นมาเจอไอ้เนี่ย
แต่ทีนี้ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ไหวเหมือนกัน

ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอไปถามเจ้าของเรือโป๊ะเนี่ยนะคะ

มันมีเรือเล็กลำนึงแล่นผ่านมาแล้วก็ตะโกนบอก
พอเจ้าของไปดูปั๊บเห็นเป็นศพ
ทำยังไงดีรีบโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็ให้กู้ภัยเนี่ยนำศพไปส่งชนะสูตร
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ต้องหาสาเหตุก่อนว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
คือตายตั้งแต่ตอนยังไงตอนก่อนที่จะลงน้ำ
หรือว่าตายไปจมน้ำตาย
ทีนี้ประเด็นเรื่องเชือกที่มัดศพเนี่ยสันนิษฐานนะคะ
ว่าผู้ตายอาจจะทำร้ายตัวเองด้วยการถ่วงน้ำ
หรืออาจจะโดนคนทำร้ายด้วยการถ่วงน้ำ
แต่ยังไงเรื่องนี้ทางชุดสืบสวนเนี่ย
เขาก็จะไปลงพื้นที่หาข่าว
ไปดูด้วยว่าผู้ตายคนนี้เป็นใครอยู่ที่ไหน
เพราะค้นดูตามเนื้อตามตัวแล้ว
ไม่เจอเอกสารหลักฐานอะไรที่มันยืนยันความเป็นตัวบุคคลนะคะ

ก็ลงพื้นที่ไปหาข้อมูล
ไปดูกล้องวงจรปิดว่ามีใครหายออกไปจากบ้านพักไหม
มีการแจ้งคนหายในพื้นที่หรือเปล่า

แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในระยะที่ห่างจากจุดตรงที่พบศพไปเนี่ย

แล้วหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องรอก็คือผลการชนะสูตรการเสียชีวิตนั่นเอง
สรุปแล้วว่าฆ่าตัวตายหรือถูกทำร้ายด้วยการจับถ่วงน้ำ
ตอนนี้ประกาศตามหาญาติอยู่นะคะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าญาติหายตัวไป
แล้วก็มีรูปภัณฑ์สันธารแบบที่เราแจ้งไปตอนต้น
ติดต่อได้เลยที่สพพระประแดง
หรือติดต่อไปที่พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้นะคะ